คุณสองคนก่อนเลยว่าเคยไหม
เคยมีศิลปินมีไอดอลในดวงใจหรือเปล่า

แล้วเวลาที่เราเจอไอดอลหรือว่าศิลปินในดวงใจ
ตัวเป็นมาอยู่หน้าตรงหน้าเราอะ

แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันก่อนเนี่ยมันมีภาพมีคลิปโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น
ก็คือสาวธัญญาเนี่ยเธอเดินทางไปพักผ่อนที่นาไทยนาตายจังหวัดนครนายก
ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นธุรกิจคาเฟ่และแคมปิ้งของพี่ตายอรไทย
คือต้องบอกว่าหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าน้องธัญญาเนี่ยเขาชื่นชอบพี่ตายอรไทยมาก
ก่อนที่น้องเนี่ยจะเข้ามาสู่วงการมาเป็นศิลปินเนี่ย
ก็เคยใช้ผลงานของพี่ตายในการประกวดด้วยนะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เกือบสิบห้าสิบหกปีเลยก็ว่าได้
ไหนเจอกันแล้วก็ต้องจับไมค์ร้องเพลงคู่กันสักหน่อย

มีคนเสียอาการหนักมากเสียทรงหนักเวอร์ไปดูกันหน่อยค่ะ เราศิลปินสองคนทำหน้าที่นะคะต่ายอรทัยและน้องธัญญานะคะ สาธุเด้อได้ร้องเพลงคู่กับพี่ตาย
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าเก่ากอดกระเป๋าใบเดียวติดกันกราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบมปลาย
ลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัยชายคาป่าปู เอาแรงเป็น
เก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น โอ้ยเสียงเพราะแบบเพราะทั้งคู่อะ เนาะคือต้อง เพราะทั้งคู่เลยค่ะ
การที่เราได้ร้องเพลงคู่กับศิลปินที่เราชอบแล้วก็เป็นไอดอล
มาตลอดชีวิตเนี่ยเป็นใครใครก็เขิน
คุณผู้ชมนะล่าสุดนี่น้องรถเบนท์ไม่
รอช้าจ้ะต่อสายตรงไปเปิดใจกับน้องธัญญาแบบ exclusive คิดว่าไปร้องเพลงกับเขาไม่ใช่ใช่ไหม อย่าไปร้องเลยเอ็นดูน้อง
ซึ่งน้องธัญญาเนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยเขินศิลปินคนไหนมาก่อนเลยนะ
ดีใจมากเลยที่มีโอกาสได้ร้องเพลงคู่กับพี่ตายอะ
จะร้องไห้เลยนะเพราะความดีใจแต่ต้องกลั้นเอาไว้แล้วก็บอกอีกด้วยนะคะว่าเข้าใจแฟนคลับที่ไม่กล้าขอถ่ายรูปศิลปินที่ตัวเอง
ชื่นชอบแล้วอะไปฟังเสียงน้องธัญญากันหน่อยค่ะ คือเขินเขินพี่ต่ายเพราะว่าเราเคยเจอตอนอายุสิบขวบอะค่ะตอนนั้นคือเราก็คลั่งมากสิบขวบเราร้องเพลงพี่ต่ายตลอดแล้วก็เอาไปประกวดตลอดทุกเวทีสุดท้ายแล้ววันนี้ก็ได้ได้เจอก็เลยแบบ
เขินแบบไม่เคยเขินศิลปินคนไหนเลยค่ะ
คือถ้าชอบแค่แบบว่าเออขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
แต่เนี้ยคือเขินเสียอาการแบบเข้าใจ
เข้าใจแฟนคลับเด็กๆที่เคยแบบ
ไม่กล้าถ่ายรูปกับเราแบบเขินเราอะไรอย่างเงี้ยหนูเข้าใจ feel นั้นเลยพี่เขาก็มี
การชมเราว่าอุ้ยร้องได้ทุกเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าหนูร้องได้ทุกเพลงทุกอัลบั้มเลย โอ้โหดูฟังจากเสียงสัมภาษณ์ดูว่าน้องดีใจมากเนาะ ขนาดแค่สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเรานะ แววตาน้ำ
เสียงน้องดีใจจริง ถ้าเป็นเรานี่ปากสั่นแล้วนะร้องไม่ออก
ไหนลองสั่นดู ที่ปากสั่นไม่ใช่อะไรร้องไม่ได้ ส่งส่งมาแบบนี้ก็ต้องเล่นนะคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันอีกหนึ่งสาวแล้ว